น้ำจิตน้ำใจรวมไปถึงคนใจบุญในวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่า
มีกันเยอะถ้าพูดถึงเรื่องคนใจบุญอีกชื่อนึงต้องลอยมาเลย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มงานไหนงานนั้นคุณผู้ชมค่ะยิ่งแบบว่าเพื่อนตลกด้วยกันเดือดร้อนเนี่ย
ถึงที่ตลอดเลยทั้งงานบุญอะไรก็แล้วแต่นุ้ยเชิญยิ้มเดินทางไปร่วมพิธีตลอดค่ะ
รวมไปถึงไม่ว่าใครตกทุกข์ได้ยากพี่นุ้ยจะส่งกำลังใจสิ่งของไปช่วยเหลือ
โดยเฉพาะในเวลาที่พี่น้องในวงการตลกแบบจากไปได้รับการสูญเสีย
เขาจะส่งเครื่องเสียงไปตั้งเอาไว้ที่งานเลยค่ะ
เพื่อให้เพื่อนพี่น้องวงการตลกที่เดินทางไปร่วมงานได้ร้องเพลง
แล้วก็ใช้เครื่องเสียงทำประโยชน์ในงานนั่นเองค่ะ
ไม่ให้สร้างความเครียดกันนั่นเองนะคะมอบรอยยิ้มให้กันและกัน
เป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายกับผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
และนอกจากพี่นุ้ยจะชอบเข้าวัดทำบุญแล้วนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนนะพกเครื่องรางของขลังติดตัวเยอะมาก
ล่าสุดค่ะนักข่าวของเรามีโอกาสเจอพี่นุ้ยนะคะ
ขอดูหน่อยพี่พี่ขอดูของหน่อย
พูดให้เต็มขอดู พกติดตัวมีอะไรบ้าง หมายถึงพระนี่แหละ
พี่นุ้ยนี่นะคะควักมาเลยจากคอโชว์ให้ดูชัดเลย
จะเป็นองค์ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ในแขนในคอนี่ก็มี ในคอนี่ก็จะเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้ก็จะเป็นเซียนแปะลงสียัน
อันนี้จะเป็นหลังคาโบสถ์ วัดสมเด็จโตวัดระคัง
และข้างหลังนี่ก็จะเป็น ทาเวสุวรรณมีติดตัวไว้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เวลาเดินทางส่วนมากพี่ไอ้พวกหนังเหนียวอะไรพี่ไม่มีหรอก
พี่จะมีแต่น้ำเมตตามหานิยมไปไหนก็ให้แค้วคาดปลอดภัยจากพยานอันตราย
ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาขอให้มีแต่ผู้ใหญ่คำชูอุปถัมภ์
แล้วขอก็ได้เหมือนที่ขอเลยนะเพราะว่าในวงการนี้ใครก็รักพี่นุ้ยนะคุณผู้ชม
ด้วยความว่าแกเป็นคนตลกเฮฮาเขาเรียกอะไรใจถึงเพิ่งได้ขอยืมโซโลแกนอีกท่านหนึ่งมาหน่อย
อันนี้ได้จริงได้ทุกงานเพื่อนวงการเพิ่งได้
ช่วยเหลือทุกงานจริงนี่ไปทำข่าวตลอดงานบุญงานศพงานวันเกิดแกทำบุญหมดเลย
ดูที่คอนี่หลายองค์อยู่นะเออนะคะแล้วก็ดูท่าทางจะหลายบาทด้วยเออนะคะเส้นใหญ่เดียว